คุณผู้ชมครับไปดูหนึ่งคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้
ต้องบอกว่าคลิปหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรมาก่อน
ตัดสินเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้แต่ให้ดูคลิปก่อนเพราะว่า
คือพระพี่เลี้ยงให้สามเณรนอนกับพื้นก้มหน้า
แล้วก็เอาไม้หวดลงไปสิบกว่าที

แล้วไม่ใช่แค่รูปเดียวสามเณรโดนหลายรูป
หวดแรงมากแต่เดี๋ยวสาเหตุที่โดนแบบนี้เพราะอะไรเดี๋ยวบอก
แต่ไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนพ่อแม่เขาไม่สบายใจครับ

ก๊อฟแบบนี้ไม่มีโอกาสเด้งหลบเลยนะ
พี่เบิร์ตหลบยังไงนอนกับพื้นก้มหน้าแบบนี้
สบงก็บางขนาดนั้นแล้วโดนไปสิบห้าที

ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นแบบนี้พ่อแม่เห็นไม่สบายใจ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอคองขลุงที่กำแพงเพชร
พระพี่เลี้ยงเอาไม้ตีสามเณรสิบกว่าครั้ง

พระเอาไม้หน้าสามฟาดสามเณรแบบไม่ยั้ง
ไปดูคลิปที่ใช้ไม้หน้าสามก่อนครับ
โดนไปทีเดียวกระเด้งเลยแค่นี้สถานทั้งตัวแล้วนะฮะ

ทั้งสองคลิปเนี่ยแม่ของสามเณรรูปหนึ่ง
นะฮะไม่ใช่สามเณรที่โดนตีนะฮะ

เอามาร้องเรียนกับสื่อมวลชนให้ช่วยประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหน่อยว่า
ทำไมต้องตีสามเณรเหล่านี้แรงขนาดนี้
เธอบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายโทรมาแม่

นะฮะไม่อยากอยู่แล้วอยู่ไปเหมือนตกนรกทั้งเป็น
เพราะเพื่อนสามเณรถูกพระพี่เลี้ยงทำโทษรุนแรงบ่อยครั้ง
วันที่เกิดเหตุเพื่อนสามเณรของลูกชายแอบถ่ายคลิป
ลูกชายก็เลยขอคลิปมาแล้วก็ส่งมาให้เธอดู
เห็นคลิปแล้วแม่ตกใจมากเพราะไม่ว่าด้วยเหตุผลใด
พระพี่เลี้ยงไม่ควรจะลงโทษอะไรแบบนี้
เธอตั้งใจจะกลับไปรับลูกแล้วก็ศึกจากการเป็นสามเณร
เพราะกลัวว่าลูกชายจะโดนตีแบบนี้อีกนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปยังวัดที่ปรากฏในคลิป
พร้อมกับภูมิในการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกำแพงเพชร ค่ะ
ไปตรวจสอบว่าเท็จจริงมันเป็นอย่างไร
แต่ไม่เจอกับพระสงฆ์ที่ปรากฏในคลิป
เนื่องจากพระรูปดังกล่าวเดินทางไปศึกษาพระธรรมวินัยในจังหวัดอื่นไปแล้ว
ในตัวจังหวัดเดียวกันนี่แหละฮะแต่ว่าไม่อยู่ที่วัดนะครับ
แต่พระลูกวัดรูปหนึ่งยอมรับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง
แต่เป็นการลงโทษตามความผิดถามว่าผิดขนาดไหนถึงต้องตีกันขนาดนั้นนะฮะ
สามเณรที่อยู่ในคลิปที่โดนตี
เขาก็บอกว่ามันเป็นคลิปเก่านะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน
ในวันลอยกระทง ก็เลยมาทำโทษ
ตนเองก็ยอมรับผิดและยอมให้พระพี่เลี้ยงลงโทษ
โดยพ่อกับแม่รวมถึงญาติพี่น้องก็ทราบเรื่อง
แล้วไม่ได้ตำหนิพระที่กระทำแบบนั้น

ก็คงจะคิดไม่ได้ว่าเรื่องของการเสพยามันไม่ถูกต้อง
แล้ววันที่เลิกเสพยาเสพติดได้ก็คิดได้

มันเป็นผลที่เขาทำเองคือเขาเสพยา

พอโดนตีปุ๊บเออคิดได้ว่าจะไม่เสพยาอีก
ไปฟังเสียงสามเณรรูปนี้นะครับ
ใช้อะไรตีตอนแรก ไม้ไม้หน้าสาม อืม เป็นไม้ขาโต๊ะอะครับ อืม ขาโต๊ะแล้วก็ตี ตอนเขาตีเขาพูดว่าไง
เขาก็บอกว่า มาบอกว่ามึงจะเลิกไหม มึงไม่เลิกมึงโทรโทรแจ้งตำรวจนะ ไม่ อืม โกรธไหม
ถือว่าเขาทำถูกของเขานะครับ ว่าเขาทำถูกของเขาแล้วเพราะว่าผมก็ผิดจริงๆนะ ก็ เชื่อครับนับไม่ถูกไง อืม โดนมากี่ที
แล้วหลังจากจากที่โดนเรื่องเล่นยาโดนอีกไหม
นั่นก็เป็นเรื่องของชีวิตคุณเองด้วยนะ

ไม่มีใครมาคอยหวดคุณได้แบบนี้ตลอดนะ

ผู้สื่อข่าวก็ยังไปคุยกับสามเณรอีกรูปหนึ่ง
ที่เป็นคนเอาคลิปส่งให้แม่แล้วก็ออกมาเป็นเรื่องเป็นราวร้องเรียนเนี่ยนะฮะ
โดยสามเณรก็ยอมรับว่าทนกับระเบียบของทางวัดไม่ไหว
พยายามขอให้แม่มาพาศึกแล้วหลายครั้งแต่แม่ก็ไม่ยอม
ก็เลยเอาคลิปนี้นะฮะไปให้ดูอีกทีนึง
อย่างไรก็ตามนะฮะสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกำแพงเพชร
ตักเตือนวัดแล้วว่าเออถ้าพระสงฆ์รูปดังกล่าวยังมีพฤติกรรมแบบนี้
เดี๋ยวจะลงโทษเหมือนกันเพราะว่ามันแรงเกินไป
มันน่าจะมีวิธีการอื่นในการลงโทษเด็กหรือเปล่า

เพราะว่าเด็กก็ปวดหลังแล้วก็แผลก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน